มาตามต่อกันที่วงการบันเทิงกันหน่อยนะคะต้องบอกเลยว่าเพิ่งบวงสวงกันไปสดร้อนๆเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
สำหรับหนังหาสไตล์พี่หม่ำจกมกค่ะกับเรื่องส้มปลาน้อยค่ะนี่แหละค่ะ
เจอพระเอกเลือดอีสานโตโน่ก็เลยขอถามไปถึงทริปชวนคู่จิ้นนะคะน้องนิชาเขาไปทำบุญทอดกฐินกันจ้า
ที่วัดเทพนรินจังหวัดอุดรธานียอดเคาะรวมมาแปดแสนกว่าบาทคุณ
หลังจากนั้นก็พาน้องไปเที่ยวต่อที่บ้านเกิดที่จังหวัดขอนแก่นค่ะแหมหวานกันขนาดนี้
พี่โตโน่ก็ยังไม่ขอผูกมัดน้องด้วยคำว่าแฟนนะคะ
เพราะว่าคนจะรักอยู่เฉยเขาก็รักอยู่แล้วแหละ

ที่ที่วังสามหมอจังหวัดอุดร
เขาก็ไปทุกปีนะเขาก็ชอบ
แล้วปีนี้อากาศที่ขอนแก่นก็อากาศดีครับ

ผมคิดว่าสถานะหรือคำพูดไม่สำคัญเท่าการกระทำเลย

แต่ผมคิดว่าถ้าคนเรามันจะรักจะชอบกัน
ต่อให้จะใช้คำอะไรมันก็รักก็ชอบกัน

ถ้าเขาจะรักอยู่เฉยเขาก็รัก